ตอนนี้เราก็ยังคงรออยู่นะครับว่าถึงความชัดเจนว่าคุณยิ่งลักษณ์จะเดินทางไปที่ศาลหรือไม่
กำลังที่จะติดต่อกับทีมทนายความของคุณยิ่งลักษณ์นะครับว่า
ถ้าเกิดว่าไม่ต้องไปยังไม่ต้องไปฟังในช่วงเช้า

สามารถที่จะเดินทางไปในช่วงบ่ายหรือไม่
ตอนนี้เรากำลังรอความชัดเจนอยู่
แต่ว่าคดีของคุณยิ่งรักนี้ก็ได้มีการต่อสู้กันมาในระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูอีกกันสักครั้งหนึ่งว่า
ทั้งฝ่ายผู้ที่เป็นฝ่ายพ้องก็คือฝ่ายอายการนะครับ
แล้วคุณยิ่งรักนั้นนำเหตุผลอะไรมาหักล้างกันบ้าง

อายการสูงสุดในฐานะโจทย์ของคดี
ระบุว่าก่อนเริ่มโครงการรับจำนำข้าว

ให้ระวังจะเกิดการทุจริตขึ้น
พร้อมระบุว่าได้เคยตรวจพบการทุจริต

ในสมัยรัฐบาลนายทักษิณชินวัตรมาแล้ว
ซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์ได้โต้แย้งประเด็นนี้ว่า
ไม่เคยนิ่งนอนใจกับข้อท้วงติง
และได้แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
แต่กระทรวงพาณิชย์ไม่เคยรายงานกลับมายังคณะรัฐมนตรี

ระบุถึงผลการดำเนินโครงการที่ต่ำกว่าเป้าหมาย

คุณภาพข้าวที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง
ซึ่งไม่ปรากฏว่าคณะรัฐมนตรีสั่งการให้แก้ปัญหา
อดีตนายกรัฐมนตรีต่อสู้ว่า
จะพิจารณาจากผลลัพธ์ทางตรงอย่างเดียวไม่ได้

ช่วยยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของชาวนา

มูลค่ากว่า สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท
อีกประเด็นที่อายการใช้ต่อสู้ก็คือ
นางสาวยิ่งลักษณ์ในฐานะประธานกขช.
ได้แต่งตั้งหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาในคดีทุจริต
ในขณะที่ปปชไต่สวนคดีพบว่า
ซึ่งอดีตนายกรัฐมนตรีแย้งว่า
ไม่ได้มีเจตนาพิเศษที่จะปกปิดข้อมูลการประบายข้าว
และเธอเองไม่เคยสมยอมให้ผู้ใดผู้หนึ่ง
ทำทุจริตในการประบายข้าวตามที่ถูกกล่าวหา
ประเด็นที่สี่ อัยการสูงสุดระบุว่า
การตรวจสอบมติครม.ไม่พบว่านางสาวยิ่งลักษณ์
พยายามจะแก้ไขความเสียหายที่เกิดขึ้น
แต่อดีตนายกรัฐมนตรีต่อสู้ว่า
คอรมอได้กำหนดหลักเกณฑ์และปรับแก้มาตรการป้องกันทุจริต
การระบายข้าวให้เข้มงวดมากขึ้น
และยังสั่งการให้กระทรวงพาณิชย์ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ในประเด็นที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจทันที
ประเด็นที่ห้า อัยการสูงสุดระบุว่า
โครงการรับจำนำข้าวเป็นเพียงแนวคิดของ
นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ที่ทำเพื่อต้องการหาเสียงให้ชนะการเลือกตั้ง
และเป็นโครงการที่ไม่มีผลงานวิจัยที่ได้มาตรฐานรับรอง
ซึ่งอดีตนายกรัฐมนตรีต่อสู้ว่า
สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
รายงานข้อมูลว่าโครงการนี้สร้างรายได้ให้กับชาวนา
เช่นเดียวกันกับผลงานวิจัยของสถาบันอุดมศึกษา
ที่ระบุว่าส่งผลให้เศรษฐกิจในภาพรวมขยายตัวขึ้น
และประเด็นสุดท้ายอัยการสูงสุด
ร้อยเรียงเหตุผลจากความเสียหายที่เกิดขึ้น
และความเสียหายที่เกิดขึ้นกับงบประมาณของรัฐ
ทำให้เห็นชัดเจนว่านางสาวยิ่งลักษณ์
ไม่ได้ระงับยับยั้งความเสียหายที่เกิดขึ้นกับโครงการรับจำนำข้าว
ซึ่งอดีตนายกรัฐมนตรีต่อสู้ว่า
เป็นคนละสำนวนไม่ควรนำมาเกี่ยวข้องกัน
พร้อมยืนยันด้วยว่าแม้จะเป็นนายกรัฐมนตรี
ก็ไม่มีอำนาจยกเลิกโครงการตามอำเภอใจ
เพราะเป็นนโยบายที่คณะรัฐมนตรีได้แถลงไว้กับรัฐสภา
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน